วงการฟุตบอลไทยอ้าวเริ่มจะคืบคลานเข้ามาแล้วนะครับ
ติดได้ยังไงนะครับก็ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่า
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของโปรลิสเทโรครับตามที่เห็นในภาพมีการโพสต์ยอมรับว่าตัวเองมีความเสี่ยงนะครับที่จะติดโควิด สิบเก
เนื่องจากไปดูมวยที่เวทีลุมพินีครับเมื่อวันที่หกมีนาคมซึ่งก็เป็นวันเดียวกับที่แมททิวดีน
นักแสดงแล้วก็พิธีกรชื่อดังรวมถึงนะครับคุณพินิจพลขันหรือว่าพี่ป๋องนะครับในวงการข่าว
พิธีกรนักวิจารณ์มวยชื่อดังอีกหนึ่งคนร่วมเวทีนะครับวันนั้นแล้วก็มีการติดกันนะครับหลายต่อหลายคน
ล่าสุดนะครับก็ออกมาประกาศว่าตัวเองเป็นผู้ติดเชื้อนะครับสำหรับทางคุณแมททิวแล้วก็คุณป๋อง
อย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้ใจความสำคัญบอกว่าเขาเป็นคนที่เสี่ยงต่อการติดโควิด
จากไปดูมวยที่ลุมพินีในวันนั้นตอนนี้ไปตรวจเรียบร้อยแล้วรอผลสี่สิบแปดชั่วโมง
และต้องขอโทษทุกฝ่ายพร้อมทั้งยืนยันว่าจะกักตัวด้วยครับ
ส่วนแถลงการจากโปรลิสเทโรก็ระบุนะครับได้ให้สตาฟคนนี้ครับ
พบแพทย์เพื่อไปตรวจเชื้อไวรัสแล้วก็ขณะนี้รอผลนะครับ
กักตัวสิบสี่วันหลังจากที่ทราบผลไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบนะครับ
ไปถึงติดตามอาการของผู้สัมผัสใกล้ชิดสตาร์ฟรายนี้ด้วยครับ
ก็ยังมีมาตรการในการทำความสะอาดบริเวณสนามซ้อมนะครับทุกที่เลย
แล้วก็ยังห้ามคนภายนอกเข้าพื้นที่โดยมีการสแกนใบหน้าเพื่ออนุญาตให้เข้าสนาม
ได้เฉพาะนักฟุตบอลสตาร์ฟโค้ชแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น
และกำชับให้ทุกคนเฝ้าดูอาการของตัวเอง
หากใครป่วยสุ่มเสี่ยงนะครับก็ให้พบแพทย์และตรวจทันทีเลยครับ